ปัจจุบันเนี่ยในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับ เตะขวาก่อนเติมด้วยซ้ายหลุดไปลงโทษเลยครับ
พยายามจะเน้นหมัดกับแข้งตามสูตรแล้วครับทางด้านเพชรชิงชัย เบี่ยงขวามาทุบ
เข้ามาอีกทีครับแล้วยัดมาแต่ละดอกครับโอ้โหต้องบอกว่าต้องระวังหมัดแกคมครับ
และนี่ครับสับที่ต้นขาขาขาหลักแตะพื้นเมื่อไหร่นี่เพชรชิงชัยแกลงโทษทันทีเลยนะครับ
นี่ครับในวัย สามสิบเก้า ปีครับพิษสงแกรอบตัวอย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมไปครับ
แต่กว่าจะจับได้ครับพิชิตชัยก็โดนหมัดเหวี่ยงเข้าใส่
นี่ครับโดนหมัดขวาเติมด้วยศอกแล้วจิ้มเข้ามาอีกทีครับโอ้ต้องฝ่าดงหมัดไปก่อนครับ
พยายามจะเร่งเกมเลยครับแต่นี่ครับเจอบาทาลูกพักของรุ่นน้องเข้าไป
แล้วพยายามจะเอาคืนเจอเข่าเลยครับนี่ขวางหน้าแล้วเสียบด้วยเข่าซ้าย
ยกนี้ทำได้ดีครับจังหวะเร่งเครื่องครับและจังหวะเร้าของธนาเพชรชิงชัยดึงก่อนครับ
แล้ววางด้วยแข้งขวาแล้วต่อยตามเข้าไป พยายามจะเข้าในครับโดยเฉพาะจังหวะรัดเอวครับแล้วตีครับ
ก็ต้องบอกว่ายกนี้พยายามจะดักจังหวะมากขึ้นครับทางด้านพิชิตชัย
แต่เจอบี้เจอบทรัดตีแบบนี้โอ้เหมือนจะยืนตรงรับสารภาพหรือเปล่าครับ
นี่ครับหักมาอีกทีตีตามเข้าไปครับ
Ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner, เพชรชิงชัย น้องรัก